ในช่วงเวลานี้นะครับมีประชาชนจำนวนมากนำเหรียญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ไปให้ร้านเลี่ยมพระอัดกรอบเอาไว้สวมใส่คอเอาไว้นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ นายเมธาสิทธิ์เรื่องทุกข์สมาชิกสภาเทศบาล
ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรและช่างอัดกรอบพระพลาสติกนะครับ
ในเขตตำบลเทพนครเปิดเผยว่าในช่วงนี้ชาวบ้านในตำบลเทพนคร
และตำบลไตรตรึงให้ความสนใจนำเหรียญกระสาปที่ละลึก
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เหรียญเก่าและเหรียญใหม่ที่สะสมมามาอัดกรอบพลาสติกกันจำนวนมากครับ
และให้คุณค่าทางจิตใจโดยราคาอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท

เพื่อเก็บรักษาเหรียญพระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชอันลำค่าให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ

ยินดีอัดกรอบพลาสติกให้ฟรีเลยนะครับ
เพื่อเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล
แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเด